มาดูเป็นอดีตครูสอนมวยคือพอหลังจากตกงานแล้ว
ดันไปเล่นพนันออนไลน์ไม่มีตังค์จะจ่ายค่ะ
ก็เลยจะต้องมาบุกเดี่ยวแล้วก็จี้ร้านสะดวกซื้อนะคะ
บอกด้วยนะที่ทำแบบนี้น้อยใจครอบครัว
คือก่อนที่เขาจะมาก่อเหตุนี่คือเขาเมาเหล้ามาก่อนนะคะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสิเห็นที่ถือในมือไหม
เหมือนกับถือแซนวิชเหมือนถือขนมปังกินแบบสบายใจเฉิบเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้นายจักรชัยยุทธเสนอายุ ยี่สิบหก ปี
เข้ามาก่อเหตุในร้านสะดวกซื้อเป็นร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ที่สาขาปตทด้ามพระถนนชยางกูลที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
แล้วตอนแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยนะ
เขาก็เหมือนกับทำทีไปซื้อสินค้าในร้าน
หยิบขนมปังมาจากเชลล์ปกติ
พอมาถึงตรงที่เคาน์เตอร์ก็จะจ่ายตังค์
พนักงานตอนนั้นมันคือเขากำลังวุ่นวายอยู่

ปรากฏว่านายจักรชัยหยิบมีด
มีดหั่นไส้กรอกในเซเว่นมาขู่พนักงาน
แล้วก็ให้เอาเงินสดออกมาแล้วเขาก็พูดแบบเบา
พนักงานไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นตกใจอะไรเลยนะ
เพราะตัวนายจักรชัยผู้ก่อเหตุเองเขาก็ไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้โวยวาย
ทีนี้ ตอนที่เอามีดมาเนี่ยพนักงานไม่ได้สนใจไงคุณ
แต่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วพนักงานก็พยายามรวบรวมสติแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงนี้เป็นพนักงานที่รีบแจ้งตำรวจ
เขายังอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์สิ่งที่พนักงานทำแบบนี้เหมือนเป็นการดึงเช็งอะค่ะ
ให้ตำรวจรีบมาและท้ายที่สุดค่ะ
คือตำรวจก็เข้ามาจับกลุ่มตัวเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นตกใจอะไรด้วยนะ
นายจักรชัยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ย
มาคุมตัวก็พาออกไปคือคือเขาก็ให้ปากคำกับตำรวจนะ
บอกว่าผมเป็นครูสอนมวยไทยให้กับชาวต่างชาติ

พอตกงานปั๊บผมก็กลับมามาอยู่ที่บ้าน

ไม่ได้ไปลงทุนอะไรให้มันงอกเงยมานะ
แต่ไปลงกับการพนันออนไลน์

ก็เลยตัดสินใจไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาใช้หนี้
เลยมาก่อเหตุแล้วเขาบอกว่าเขาจะประชดครอบครัวด้วย

สองเทพกินเหล้าครับ

วันนั้นก็กินเหล้าหนักมากผมกินเหล้าขวดใหญ่เหล้าขาว
ผมก็เดินเข้าไปผมก็เสียบอลพนันบอลพอดี
ผมก็เลยแบบตัดสินใจแบบชั่ววูบไงผมก็เลยแบบจับมีดแล้วก็บอก
อยู่เฉยมีตังค์เท่าไหร่ประมาณนี้

ก็มาก่อเหตุที่นี่เลยนะคะที่เซเว่น
ซึ่งพนักงานก็คือพันธุ์ตำรวจโทปราโมทชื่นตา
รองผู้กำกับการสพเมืองอุบลรัชธานีก็บอกนะคะ
หลังจากที่ตำรวจได้สอบปากคำได้ดูกล้องวงจรปิดแล้ว
คิดว่าตัวนายจักรชัยคนร้ายคนนี้ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายพนักงาน
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เอามีดไปทำอะไร
แค่ขู่เฉยแต่ที่แน่คือมีอาการเมาไง

เชื่อว่าคนร้ายต้องการทำเพื่อประชดคนในครอบครัว
แจ้งข้อหาไปนะคะสองข้อหา
คือพยายามชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธมีด

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะว่าเอ๊ะสรุปวิ่งราวทรัพย์อะไร
ได้เงินไปไหมก็ตำรวจมาถึงก่อน
เห็นแซนวิชในมือเขาไหมที่เขาถือกิน
อันนั้นคือมันวิ่งราวทรัพย์ ยังไม่จ่ายเงิน